โอ้โห

มาจากงานตลาดนัดอร่อยแอนิมอลส์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ระนิดาชาวสังเกตฮารินเดชนั่นเองนะคะพี่เชอรี่เป็นผู้จัดงานนี้คือ
คืออยากรู้ว่ามันมีอาหารเมนูที่มันหลากหลายมากมายขนาดนี้
รวมไปถึงของแปลกทั้งนั้นเลยค่ะ
พี่เชอรี่มีที่มาที่ไปในการจัดงานยังไงบ้าง
จะชวนทุกคนเข้าป่ามาหาของกินอร่อย

ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้

ก็จะได้ทานอาหารป่าแล้ว
ทราบว่างานนี้ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม

จะเข้างานนี้ทั้งทีเนี่ยจะต้องแต่งตัวหรือใส่อะไร

ต้องแบบเดินเข้าป่า
อย่างคุณชนะนี่คือใส่แบบว่าคุณชนะทำสิ

ก็ไฮไลท์อะไรเข้าป่าก็ต้องทานอาหารป่านะคะ

ทานได้เหรอครับ ทานได้เดี๋ยวจะให้ลองชิมเลยค่ะ

งูเห่าก็งูเห่าเหอะเสร็จเราแน่แหละ ไม่พอ
จราเข้ผัดเผ็ดค่ะ
ใช่เราใช้ส่วนที่แพงที่สุดของจราเข้

ระวังจอละเข้ฟาดหางแล้วกันยืนตรงนี้ดิฉันต้องคอยหลบ
ยังไม่จบค่ะ มีอีกเหรอคะ ไม่จบยังมี ยังไม่จบยังไม่จบ

ความที่มันจะได้ไม่คาว ค่ะ มีผลไม้นี่พิเศษในงานนี้คือผลไม้เยอะมาก ค่ะ แล้วก็มีผลไม้
ทุเรียนจากชาลินีฟู้ดเป็นหลงลับแล

ต้องรีบมาทาน ปูม้าทรงเครื่องนะคะ ค่ะ แล้วก็
มาทรงเครื่องมีซีฟู้ดด้วยนะคะนอกเหนือจากอาหารป่าและฝั่งนู้น
แล้วดื่มได้เลยนะครับ พลังงานดีมากทีเดียว

โอ้โหเยี่ยมเลยน่าสนใจทุกอย่างเลย

แล้วก็ขนมเปี๊ยะ ใช่ค่ะ ข้างหน้านี่นะ

เริ่มที่แมงป่องค่ะคุณชนะ

เดี๋ยวผมเอามาให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับว่าหน้าตาของเจ้าแมลงป่อง

นี่นะ อ่าสักกล้องหนึ่งนี่

คุณต้องหยิบขึ้นมาโชว์สิคุณชนะคุณต้องหยิบ
ต้องขอเพิ่มนิดนึงค่ะว่าอันนี้

เชฟ ป้อม คือ เชฟป้อมอาหาร ป่าเป็นเชฟกระทะเหล็ก
เชฟกระทะเหล็กอาหารป่า

ไหมคุณชนะ

นี่ตายแล้วนะตายแล้ว ตายแล้วกินได้

กินได้ใช่ไหม กินได้ค่ะคุณหักก่อนก็ได้มันดู

เลยค่ะอยากให้เอาเอางูเห่าไหมคะสุดต้องให้สุด ชนะ ระดับงู จระเข้ด้วย
ไหนผมก็กินแมงป่องไปแล้วมันจะเหลืออะไรล่ะ
จระเข้ค่ะ จระเข้กับงูเห่า อะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวทีละ

อันนี้มีใบชะพรูไหมคะ?
คุณทานแบบห่อใบชะพลูไหม มาด้วย

ตกแต่งค่ะทานงูไปเพียวเลยดีกว่าค่ะ

ไม่มีค่ะ ไม่แน่ใจค่ะ ไม่แน่ใจ

ใช่อาหารป่าทั่วไปหลายคนชอบนะ
ทำไมฮะกินแล้วเห่าได้ ไม่ใช่นะ ห้องห้อง

อร่อยอร่อยจริง อยู่ที่แบบ

เหมือนเนื้อไก่แล้วก็เครื่องเผ็ด

อย่าเพิ่งหอน ฉลามมีฉลาม เหมือน
เนื้อไก่อีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยแหละเนื้อจราเข้ ฉลามหรือจระเข้ไปเลยเนื้อจระเข้

แต่ผมได้ยินมาว่าเป็นเนื้อที่ดีที่สุดของเนื้อจรา

คือ คุณไม่ค่อยได้ทานไง คุณ ไม่ทานมากหรอคะ อ่าได้
ปกติเนี่ยคุณไม่ค่อยแบบเหลือให้คนอื่นนะ
แล้วก็เป็นเนื้อบ้องตันด้วยเดี๋ยวผมชิมให้ดูว่าเป็นยังไง
แต่ละอย่างนี้ดูแบบมีแบบสมุนไพรมาก

มันเด้งมันเด้งนิ่มมาก

เอาข้าวสวยให้คุณชนะเลยดีกว่าทีมงาน

แต่ว่านี่คือสิ่งที่ดิฉันอยากชิมมาก

ขนมจีบต้มไข่เค็มลาวา

ดิฉันชิม ชิมฉลามคุณมากินฉลามดิคุณชนะ

นี่ค่ะไส้ข้างในเป็นไส้อะไรอะคะ?
เป็นไส้ไข่เค็มค่ะ แล้วก็มีกุ้งสับ

คำมันค่อนข้างจะใหญ่นะคะถ้าเกิดทานคำเดียวมันจะเต็มปาก

อร่อยอร่อยคุณผู้ชม อืม

กลิ่นแบบที่ผสมผสานกันมา

ถ้าหากว่าร้อนใช่ไหมคะเป็นลาวาออกมาเลยใช่ค่ะ
ปกติจะมีแต่สาระเป๋าลาวา
งั้นช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับเมนูไหนที่แบบว่า

ทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่างทุเรียนเนี่ยค่ะ

คุณผู้ชมที่จะไปร่วมงานนี้เราก็มีกิจกรรมมาให้สนุกกันด้วย
ถูกต้องแล้วนะคะวันนี้เรามีกิจกรรมมาให้คุณผู้ชมร่วมสนุกกัน
ท่านผู้โชคดีจะได้รับของที่ระลึกไป
คำถามง่ายมากเลยคุณผู้ชม
คำถามก็คือคุณผู้ชมค่ะงานอร่อยแอนิมอลเนี่ยนะคะ
ไม่ยากไม่ยากเพราะว่าคุณเชอรี่บอกไปแล้ว
ไปแล้วค่ะใครตั้งใจฟังที่ตอบได้แน่นอนนะคะที่สำคัญตอบมาทางไลน์หน้าจอไทยรัฐทีวีนี่แหละ
แล้วก็แฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่านด้วยเราจะได้ติดต่อกลับไปคุณเป็นผู้โชคดีหรือเปล่า
แล้วเลือกเลยห้าท่านผู้โชคดีแล้วก็มารับของรางวัล
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลให้ดูกัน

ของรางวัลหน่อยค่ะ ดิฉันเองอยากได้เลยนะคุณ

แล้วของรางวัลเป็นกระเป๋าน่ารักมาก
นี่ค่ะผู้โชคดีห้าท่านเท่านั้นนะคะ

แต่ว่าจะต้องไปรับที่หน้างาน

แล้วก็ไปรับของที่ระลึกแบบนี้ได้ที่หน้างานเลยค่ะคุณ

รีบๆส่งมานะคะ ค่ะ เอาล่ะ

ย้ำอีกครั้งได้ไหมฮะว่าเรามีอะไร

งานชื่องานตลาดนัดอร่อย Animals นะคะ
ชวนคุณเข้าป่ามาหาของกินอร่อยนะคะ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ

ไวแล้วแหละเนี่ยค่ะคุณผู้ชมใครที่ว่างหรือว่าสะดวกวันไหน
ก็ไปลองดูนะคะมีอาหารหน้าตาน่าทานแบบนี้เยอะแยะมากมาย
เป็นอาหารที่เราไม่คิดว่าเราจะหาทานได้ง่ายด้วย
แล้วก็มาจากฝีมือของเชฟระดับแบบชื่อดังเลยนะคะ

ขอบคุณนะครั อาหารอร่อยมาก ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะ ตลาดนัด อร่อย

มีของกินเยอะแยะมากมายเลย
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักเรื่องความกินไว้แป๊บหนึ่ง